เพราะว่ารถเก๋งคันนี้ก็ฝ่าด่านตรวจค่ะทำให้ตำรวจภูธรเมืองสงขลาต้องไล่ล่าติดตามไป
และในที่สุดต้องใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงสกัดแน่นอนแหละคนขับได้รับบาดเจ็บนะคะ
และสุดท้ายจนมุมค่ะคุณโอ้เหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงค่ำวานนี้เอง
ตำรวจไล่ล่าติดตามรถเก๋งเชฟโลเลต อาวิโอสีขาว
หมายเลขทะเบียนขอไข่วแหวนสองสามศูนย์ห้าสงขลา
ขับฝ่าด่านตรวจค่ะภายในซอยกาญจนวนิษฐ์หกสิบเก้า
ตำบลเขารูปช้างจากนั้นนะขับย้อนสอนมาด้วย
มุ่งหน้าไปยังห้าแยกน้ำกระจายก่อนที่จะเข้าสู่ถนนสงขลานาทวี
แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยข้างวัดอ่างทองไปอีก สุดท้าย ครับ
ตำรวจที่ขับรถไล่ติดตามเนี่ยถึงกับต้องใช้อาวุธปืนยิงสกัดนะคะ
จนคนขับรถเก๋งเนี่ยได้รับบาดเจ็บ และก็เลยจอดรถบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่บ้านคลองโหนดอยู่ที่ตำบลทุ่งหวังจากนั้นคนขับรถเก๋งก็วิ่งค่ะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่วิ่งวิ่งหลบหนีไป
แต่ตำรวจก็ไล่ติดตามจนสามารถควบคุมตัวไว้ได้
ทราบชื่อก็คือชื่อว่านายเสนีรักชูชื่นอายุเพียงแค่ยี่สิบแปดปี
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณลำคอแล้วก็ขาซ้าย
ล่าสุดทีมอาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาแล้ว
รวมระยะทางในการไล่ล่าติดตามกันเนี่ยกว่าสิบห้ากิโลเมตรเลยนะคุณผู้ชมครับ
และเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบรถเก๋ง เอ้าก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
อืมแต่มีข้อสังเกตว่าช่องคอนโซลกลางอะค่ะของรถน่ะเป็นไง
ถอดออกไปครับซึ่งหลังจากนี้จะต้องมีการเร่งสอบปากคำ
นายเสนีคนขับรถเก๋งถึงสาเหตุในการขับรถฝ่าด่านตรวจ
รวมทั้ง จะต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของนายเสนีคนนี้ด้วย
ด้านนางสุชาดาศรีสวัสดิ์นะคะแม่ของนายเสนีเขาบอกว่า
ลูกชายทำงานเป็นช่างเชื่อมอยู่ในบริษัทขนส่งน้ำมันแห่งหนึ่ง
ซึ่งในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่ลูกชายขับรถกลับบ้าน
แต่เธอมารู้ข่าวอีกทีก็คืออ้าวลูกชายถูกเจ้าหน้าที่ยิงได้รับบาดเจ็บ
ซะอย่างนั้นเขาบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แต่เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาต้องตรวจสอบกันอีกทีว่า เหตุผลที่นายเสนีเนี่ย
ขับรถแหกด่านไปเนี่ยมันต้องมีเหตุผลสิคะคุณ คนเราถ้าไม่ทำผิดอะ ใช่
ไม่แหกด่านนะคะ ใช่ครับ แต่พอค้นรถก็ไม่เจอ ไม่เจอ
ก็ต้องเป็นสาเหตุอื่น หรือว่าจะต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
แต่ที่เขาสังเกตก็คือตรงกลางของคอนโซลรถมันถูกถอดหายไป
ไม่รู้ว่าตอนวิ่งหนีเนี่ยถอดออกไปหรือเปล่า
เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยทำไมถึงต้องแหกด่านกันนะคะ